ฟ้อนเจิงอาจใช้ท่าฟ้อนเจิงโดยเฉพาะหรือท่าที่ดัดแปลงมาจากท่าฟ้อนดาบ
หรือใช้ท่าประสมฟ้อนด้วยมือเปล่าและมีอาวุธประกอบต่อเนื่องกันไป
ขึ้นกับความชำนาญของช่างฟ้อนและครูผู้สอนจะกำหนด
ท้องถิ่นก็ได้กำหนดแม่ท่าฟ้อนเจิงไว้โดยเฉพาะดังเช่น
แม่ท่าฟ้อนเจิงของพ่อครูกุยสุภาวสิทธิ์รวมทั้งหมดสามสิบสองท่า
ที่ใช้ฟ้อนกันทั่วไปซึ่งแสดงให้เห็นถึงความเข้มแข็ง
และความอ่อนช้อยในเวลาเดียวกัน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรม
ไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน